เอามาถึงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ประเด็นนี้หลายคนตามเลยนะคะคุณผู้ชม
กรณีที่แก๊งโจเข้าไปที่สองโรงพยาบาล
สมุทรปราการโรงพยาบาลแรกทำร้ายหมอและพยาบาล
อีกโรงพยาบาลหนึ่งไปลุมถล่มคู่อริ

ในห้องฉุกเฉินมันยังทำแล้วคนเจ็บคือหมอ
หมอโดนชกแล้วเนี่ยยังไปปั๊มหัวใจ

ทีนี้ข้อกฎหมายและมาตรการต่างเนี่ย
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ ครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุด ตำรวจตั้งข้อหาเยอะเลยครับ
ไปที่โรงพักแล้ว แล้วก็ ฝากขัง
แล้วก็ไม่ให้ประกันตัว ทั้งตำรวจทั้งอายการ
เสนอคัดค้านการประกันตัวศาลก็ไม่ให้ประกันตัว
วันนี้ก็กลายมาเป็นหัวข่าวฝากขังสิบห้าโจซ่า
ชกหมอ พังสองรายไม่ให้ประกันตัว นอนคุก
ข้อหาที่ตำรวจตั้งเนี่ยโอ้โหหนักทั้งนั้นเลยครับ
ทำร้ายร่างกายทำให้ถึงแก่กรรมถึงแก่ความตาย
บุกรุกในเวลากลางคืน
ใช้กำลังประทุษร้ายมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
รวมทั้งให้เกิดความวุ่นวายด้วย
ข้อหาเหล่านี้หนักทั้งนั้น
ส่วนคุณหมอผู้หญิงที่ประจำอยู่ห้องฉุกเฉิน
ในโรงพยาบาล วิพารามวชิรประการที่ถูกทำร้ายเนี่ย
มีคำบอกเล่าจาก เธอชื่อแพทย์หญิงชนิการสุภานิชครับ

ชูพันธ์ ชาญสมร บอกว่าขณะนี้เธอยังอยู่ในอาการเสียขวัญ อย่างมาก
ตอนนี้ต้องขอหยุดงานก่อนไม่อยากกลับมาทำงานอีกแล้ว
อยู่ในสภาพที่เรียกว่าขวัญหนีดีฟอร์
เนื่องจากว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย ทางโรงพยาบาลก็เห็นใจครับ
ก็บอกว่า ถ้าหมอจะไม่กลับมาทำงานต่อ
ก็อาจจะให้ไปทำงานแห่งอื่น ในเครือโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการนี่แหละ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่าคุณหมอผู้หญิงท่านนี้ทำงานมาหลายปี
เป็นหมอที่ขยันเอาใจใส่ให้ความสำคัญกับคนไข้มาก
แล้วก็ต้องมาเจอสภาพอย่างนี้ ก็ สะเทือนใจกันไปทั่วกัน

ที่เราขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานว่า ตำรวจจะต้องเอาจริงเอาจังกับคดีนี้หน่อย
เมื่อวานนี้ พลตำรวจโทปิยะอุทาโย
บอกว่าได้รับคำสั่งจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบตร.
ให้ไปควบคุมดูแลคดีนี้สำนวนเรื่องนี้

ทำงาน ตามคดีของตำรวจ สิ่งที่พลตำรวจโทปิยะบอกนักข่าวก็คือ
หนึ่ง จะต้องไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้
ในโรงพยาบาลอีก สอง
จะต้องมีแผนเผชิญเหตุที่ชัดเจน ทั้งระหว่างก่อนเกิดเหตุ
ขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
สามจะต้องมีการซ้อมแผนการป้องกันอย่างสม่ำเสมอ
ทีนี้เรื่องคดีเนี่ยตามดูหน่อย เพราะว่าพลตำรวจโทปิยะบอกว่า
คดีความมีความคืบหน้าพอสมควรทั้งเรื่องการทำร้ายกันในจุดเกิดเหตุ
ทำร้ายบุคลากรทำลายทรัพย์สิน โดยแยกออกเป็นสามส่วน
แต่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งจะต้องเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้ามาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกรณีเรื่อง ค่าเสียหายภายในสถานพยาบาล
ทางพนักงานสอบสวนจะต้องเดินทางไปตรวจสอบเพิ่มเติม
หรือผู้เสียชีวิตหรือผู้เสียหายสามารถเดินทางเข้ามาแจ้ง
เพื่อดำเนินการได้ในทันที แต่ว่าสำหรับค่าชดเชยเนี่ย
ผู้ใดทำให้เกิดความเสียหายจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ส่วนกรณีการฝากขังของผู้ต้องหา
ทางพยานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวทั้งหมด
แต่ขึ้นอยู่กับทางอำนาจศาล อันนี้ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวแล้วนะครับ
เรื่องนี้เนี่ย มันอยากให้
เป็นไปอย่างที่พลตำรวจโทปิยะพูด
ก็คือ มันจะต้องไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา

โรงพยาบาลควรจะเป็นสถานที่ที่
ปลอดภัยที่สุดโดยเฉพาะในห้องฉุกเฉิน
มันบุกเข้าไปได้ยังไง
แล้วไม่ใช่หนนี้เป็นหนเดียวนะ
มันเกิดเหตุมาแล้วหลายครั้ง

จนกระทั่งมีความรู้สึกว่า ไอ้คนพวกนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้ว
ไม่รู้จักกาละเทศะไม่รู้จักสถานที่
ไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร มันหนักมากไปแล้ว
ถ้าไม่เอาจริงเอาจัง ผมคิดว่าเดี๋ยวก็เกิดที่โน่นที่นี่อีก

ฉะนั้นวิธีการเอาจริงเอาจังคือ ต้องเข้าคุก และ ไม่รอลงอาญา
ไม่รอลงอาญานี่หมายถึงว่าอยู่ในคุกจริง
และควรจะมีกฎเกณฑ์กติกาด้วยว่าคนที่ทำแบบนี้เนี่ย
เมื่อถึงเวลาถึงคราวที่เขาจะมีการอภัยโทษกัน
คนพวกนี้ไม่ควรจะเข้าข่ายที่จะได้รับ อภัยโทษ

เพราะนี่เป็นเป็นกรณีที่ผมคิดว่าที่ไหนไหนเขาก็ไม่มีกันหรอก
โรงพยาบาลที่ตามไป ไปตบไปตีกันเอง
อีกคนนึงนอนอยู่บนเตียงเอาลากขึ้นมาต่อสู้เอาอาวุธเข้าไปด้วย
ที่สำคัญคือไปทำร้ายหมอ

หมอเขาก็ช่วยอยู่แท้แล้วหมอก็เป็นผู้หญิงด้วย

เมื่อวานนี้ขึ้นโรงพักบอกว่า
ใช้แค่มือถากถากไม่ถากหรอกครับ

พอดูในคลิปเนี่ยที่เห็นคึกคักคึกคักโอ้โห

พอ ตัดภาพไปเจอที่โรงพัก

คอตกนั่งซึมเศร้า
ไม่มีแววของความเป็นผู้ยิ่งใหญ่เลย
ไอ้ที่กลางอยู่เนี่ยมันคนละคนกันหมดเลยนะครับ

หงอยทำตัวน่าสงสารเสื่องซึม
แต่ว่าหนีไม่พ้นหรอกครับ
ลองย้อนกลับไปดู ประเด็นเรื่อง ที่ว่า
เรื่องแบบนี้ มันเคยเกิดเหตุมาแล้วกี่ครั้งในบ้านเรา
ผมย้อนไปดูเรื่องที่คุณหมอสุขุม
กาญจนพิมาย ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข

มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
จำนวนหกสิบหกครั้ง
ปีห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนหนึ่งครั้ง
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่มีเหตุ
แต่พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
ปีจำนวนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโอ้โหนี่มากหน่อยเจ็ดครั้งเลย

นี่ค่อยขยับมาเรื่อยท่านเห็นไหมความย่ามใจของมันเนี่ยเป็นสิบเจ็ดครั้ง
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย่ามใจหนักเข้าไปอีก

นี่ผ่านไปแล้วห้าหกเดือนหนึ่งครั้ง
รวมทั้งหมดที่มันไปทำเรื่องแบบนี้

ประชาชนที่ไม่รู้อิโนอิเน่เสียชีวิตไปเก้าราย

ทุกคดีถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
โดยไม่มีการรอลงอาญาทั้งสิ้น
ท่านเห็นเคิร์ฟตัวเลขไหมครับ

ผมถึงบอกว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ตัวเลขมันจะมากกว่านี้
ปีที่มากที่สุดคือ

เนี่ยยี่สิบแปดครั้ง
ปีหกสองที่ผ่านมายี่สิบแปดครั้ง
เกิดเหตุแบบนี้ในโรงพยาบาล
ผมคิดว่ามาถึงวันนี้ก็เรียกร้องซ้ำอีกทีหนึ่ง
ทั้งตำรวจ ทั้งอายการ ทั้งศาล
สารนั่นท่านท่านก็ท่านก็ดำเนินการตามความเหมาะสม
แต่ที่เราจะเรียกร้องได้ก็คือ

ต้องทำคดีมัดให้แน่น

ไปตามที่พลโนโทปิยะบอกว่า เป้าหมายคือ
เรื่องแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกวิธีการมีอย่างเดียวเท่า
แล้วติดคุกไม่คุ้มกันมันก็ไม่ทำ วันนี้ก็ฝากไปถึงทั้ง
ความหวังไว้ด้วยนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ